ท่านผู้ชมครับมาดูปัญหาของคนกรุงเทพนะฮะ
คนกรุงเทพเนี่ยการจราจรช่วงเวลาเร่งด่วนเนี่ยหนักหนาสาหัสเหลือเกิน
ทางเลือกที่มีกันอยู่ก็ไม่มากนักนะครับ
มีเรื่องระบบอาณสัญญาณการเดินรถคลื่นความถี่
เรื่องเขาเสียอยู่เป็นระยะเนี่ยนะช่วงนี้ยังแก้ไม่ตกเลยนะ
วันนี้มีปัญหาอีกครับที่ทำให้คนเขาวิพากษ์วิจารณ์
ก็คือเรื่องของห้องน้ำหรือว่าสุขานะครับ
ได้โพสต์ภาพแล้วก็เล่าเหตุการณ์นะครับ
บอกว่ามีผู้ชายวัยกลางคนคนหนึ่งก็แต่งตัวสุภาพเรียบร้อย

แต่ปรากฏว่าไปถ่ายอุจจาระเอาไว้บนเก้าอี้
ของขบวนรถเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
บังเอิญเป็นเก้าอี้สีเหลืองพอดีเลย

ก็จะเห็นช่วงที่เหลืองเข้มหน่อยนะคุณเขียนมาสอน
พอเห็นนะฮะทานข้าวหรือยัง

เนี่ยครับก็กลิ่นมันก็อบอวนไปหมดมันห้องแอร์
แล้วเห็นใจคนที่นั่งติดกับเก้าอี้ตัวนี้ด้วยนะ

แต่เขาก็ต้องยืนก็ต้องนั่งอยู่ตรงนั้น
ผมก็เห็นใจคนที่อยู่ขบวนโบกี้อื่นมากกว่า
คือโบกี้นี้เนี่ยเรายังรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะเราเห็นทั้งภาพและได้ทั้งกลิ่น
แต่ไอ้โบกี้อื่นที่มันลอยไปอะ

เอาเป็นว่าเขาก็เขาก็บอกว่าเขาก็เข้าใจ
นะมองในแง่ที่ว่าอาจจะไม่สบาย
หรือว่ามันแบบมันไม่ไหวจริงอะไรพวกนี้
คือชายคนนี้พอถ่ายอุจจาระเอาไว้แล้วนะ
ก็ลงไปตรงที่สถานีพระขนง

คนเขาก็ไม่ได้บอกต่อว่าที่สุดแล้วเขาเอายังไง
เรียกเจ้าหน้าที่แบบไหนตรงไหนให้มาจัดการทำความสะอาดกัน
ว่าทำไมไม่เตรียมห้องน้ำเอาไว้ให้บริการกับผู้โดยสารให้แบบสะดวก
หลายคนที่อั้นไม่ไหวเนี่ยพอมันเจอเหตุฉุกเฉินมันก็เป็นแบบนี้นี่แหละ
ผมว่ามุมนี้บางทีก็ต้องแยกเหมือนกันนะ
คือจะให้มีห้องน้ำในขบวนรถไฟฟ้าเลยเหรอ?

และทุกคนที่ใช้รถไฟฟ้าเป็นประจำก็รู้ดีว่า
ขบวนรถไฟฟ้าเนี่ยไม่มีห้องน้ำ
มีแต่ตู้โดยสารนั่งกับยืน
ตรงชาญชาลาที่รอรถโดยสารเนี่ยก็ไม่ได้มีห้องน้ำนะ
แต่ตรงจุดของเจ้าหน้าที่ที่เขาทำงานจำหน่ายตั๋วอะไรพวกนี้
อันนี้เขามีห้องน้ำของเจ้าหน้าที่อยู่
ถ้าจำเป็นจริงต้องไปขอเขาใช้
ส่วนตามรายทางเขาก็มีเป็นจุดตรงไหนใกล้ห้าง
ก็ไปใช้ของห้างอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
ถ้าคุณอยู่สถานีไหนคุณก็สามารถไปลงตรงไหน
แล้วไปใช้ของบริษัทห้างร้านอะไรตรงไหนได้
ที่ข้างเคียงแต่บนสถานีไม่มี

ไกลเดินอีกไกลค่ะเดินอีกไกลมาก
ขอบคุณสำหรับน้ำใจมากผมก็หวังจะพึ่งพิง

คุณอานัทอาภาพิรมประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพ
ในทุกสถานีไม่มีห้องน้ำสาธารณะไว้บริการ
เนื่องจากเนื้อที่ก่อสร้างของสถานีเนี่ยมันไม่เพียงพอ
แล้วการก่อสร้างก็ไม่ได้ออกแบบเอาไว้ตั้งแต่ต้นด้วย
คือออกแบบรองรับการเดินทางเร่งด่วนในระยะสั้นนะฮะ
ภายในเวลาแค่ไม่กี่นาทีไง
สถานีต่อสถานีมันก็ไม่ถึงขั้นว่าแบบ
โอ้โหปวดหนักปวดเบาจนทนไม่ไหว
ทนไม่ไหวก็ออกมาก่อนแล้วไปหาเข้าแบบนี้นะครับ
แต่ถ้าผู้โดยสารไม่ไหวจริงนะฮะ
ไม่ได้สามารถจะออกไปเข้าสถานีที่ติดกับห้าง
กับอาคารกับปั๊มน้ำมันอะไรได้เนี่ยสุดวิสัยจริง
ขอให้ทุกคนเดินไปบอกพนักงานได้เลย
เพราะว่าพนักงานที่เขาอยู่ตรงจุดบริการต่าง
ขายตรงขายตั๋วอะไรเนี่ยแลกเหรียญเนี่ย

ก็เนี่ยแหละฮะ
ก็เห็นใจเขาอาจจะไม่ไหวจริงอาจจะป่วยปวดท้องมาก

สารทั้งคู่ไงทั้งคนที่ถ่ายบนรถไฟฟ้าไง
แล้วก็คนที่นั่งอยู่ด้วยไงเห็นใจ

คุณไม่ได้ไปอยู่ในขบวนเขาสักหน่อย